ท่านผู้ทรงเกียรตินะคะขอเสียงปรบมือให้กับผู้
เธออีกหนึ่งรอบค่ะ สวยเหลือเกิน
ถ้าได้ดู Facebook สามารถปรบมือได้จากที่บ้านเลยนะคะ สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่นวัดอิสระไกรศีลนะครับ
ก็เป็นเอ่อเจ้าของเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับประเทศไทย
ค่ะรวบตึงค่ะ มีคนหลายคิวรอนะคะ รวบตึงค่ะ
ปีใหม่ เราก็นึกถึงปีเก่าก่อนนะครับฝากความคิดถึงถึงนกยูงด้วย
แล้วก็แข็งแรงแล้วก็พูดรู้เรื่องคิดเองทำเอง
วางแผนการประกวดแบบนี้ ถ้าใครจะประกวดปีนี้
ต้องหาแบบนี้ให้ได้นะครับอาจจะนะครับแตกต่างกับคนอื่น
ตรงแค่อายุพูดจริงๆอายุนิดเดียวเพราะหลายเวทีมันไปยาก
เพราะฉะนั้นเอาใหม่ สองศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ
ฝากอุบลราชธานีเป็นความหวังของสาวๆด้วย มั่นใจครับว่า
นนท์สามารถทำได้ และก็ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับอุบลราชธานี
บ่อยครั้ง ครั้งที่แล้วก็ได้ Best in Swimsuit ไปแล้ว
ปีนี้คาดหวังอะไรครับ ก็
ปีนี้คาดหวังอันดับหนึ่งครับ แต่ก็ให้กำลังใจสำหรับทุกๆ
อ่าเจ็ดสิบหกจังหวัดด้วย
มาแย่งกับเขาครับก็ฝากด้วยสาวๆไปสมัครได้นะครับ
ติดตามได้ที่ภาษาไทยมิสแกรนด์อุบลราชธานี